ก็คือสุภาพบุรุษลูกทุ่งพี่รุ่งสุริยา คุณผู้ชมค่ะโควิดที่ผ่านมาพี่รุ่งบอกว่าพี่คิดถึงงาน
คิดถึงแฟนเพลงมากแกเหงามากคุณผู้ชมคือบอกว่าอัดอั้นเลยแหละค่ะอยากร้องเพลงใจแทบขาด
ก็เปิดคอนเสิร์ตออนไลน์แบบนี้คุณผู้ชม ไปดูความม่วนซื่นกันแบบพี่รุ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตก เพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา แม่สาวแก้มเรือทหาร
เรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเอิงเออเออเอิงเอย จาก น้อง โอบ โอบ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามาอบอบอบอบเพลงที่แล้ว อ๋อลืมลืม โอบโ อบเออ ไม่แต่ว่าที่ร้องทั้งหมดคุณผู้ชมเป็นเพลงฮิตที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเปิดทีไรคุณผู้ชมคนร้องตามทั้งนั้นเนี่ยค่ะค่ะใช่
แล้วพี่รุ่งแกคิดถึงแฟนเพลงแกเปิดร้องแบบฟรีแบบนี้ไม่
คิดเงินเลยคุณผู้ชม ปกติเนี่ยร้องโชว์แค่ชั่วโมงเดียวร้องผ่าน Facebook เนี่ยรุ่งสุริยาแฟ
นเพจสองสามชั่วโมงไปเลย เพื่อนบ้านก็บอกว่าก็อบอบลองอบตามไป เลย ไม่ได้ตังค์แกคลายเหงา พี่ รุ่งบอกนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า อ่าเพื่อนบ้านว่าไงอะ เดี๋ยวก่อนอันนี้งานฟรีไม่ได้ตังค์นะ ความสุขได้ความสุข เออ
โควิดรอบนี้นะยิ่งต้องเตือนตัวเองเลยค่ะ

อาชีพอะไรที่พอหารายได้เข้าบ้านได้ทำหมดเลยค่ะ
ซึ่งตัวพี่รุ่งเองก็ต้องหันมาเป็นพ่อค้าค่ะ

คุกกี้ไส้สับปะรดสูตรเด็ดฝีมือภรรยา
เริ่มหาผลิตภัณฑ์อื่นมาขายเพิ่มเติมนะคะ
ประเดิมตัวแรกคือยาสีฟันสมุนไพรคุณผู้ชม
ลุงบอกนะคะว่ารายได้แม้จะไม่อู้ฟู้เท่ากับการร้องเพลง
แต่ก็ยังพอได้ค่าน้ำค่าไฟไปได้ค่ะคุณผู้ชม

มาไลฟ์สดเนี่ยเพลิน สูงสุดสามชั่วโมง
ก็เหมือนแบบปล่อยของด้วยแหละ
ปล่อยของในที่นี้เหมือนเหมือนน้องบอกอะมัน

ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
เอ๊ะจะทำยังไงต้องหาอะไรที่มาเสริม
มาช่วยเรื่องค่าน้ำค่าไฟได้บ้างมียังมีรายได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นะฮะนะฮะค่ากับข้าวอะไรพวกเนี้ย
ก็ช่วยได้เยอะจะให้เป็นได้เป็นหลักหมื่นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นะก็เป็นก็เป็นหลักร้อยหลักพัน ค่ะเอาเป็นว่านะคะ ถ้าใครคิดถึงพี่รุ่งสุริยาก็ติดตามได้นะคะ ในแฟนเพจของพี่รุ่งสุริยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ไส้สับปะรดหรือว่ายาสีฟันรวมไปถึงเพลงเพราะๆด้วย รักของพี่มันซีเซเว่น ใช่ค่ะ